ประเด็นแรกเรื่องของการที่มีการแชร์ภาพของนางแบบใส่ชุดไทย

ไม่ใส่ชุดใส่เครื่องประดับอย่างเดียวดีกว่า

คุณเฟื่องพูดถูกใส่แต่เครื่องประดับนะ

มาเต็มนะเครื่องประดับมาเต็มแต่ชุดไม่มีเลย

มีสาหร่ายด้วยนะแบบโอ้โหน่ากลัวมากเลย

เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ท้ายที่สุดแล้วนะฮะ
สืบสวนติดตามแนวทางที่นางแบบแล้วก็ทีมงานมาดำเนินคดี
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ไม่อนุญาตให้กระทำการที่เป็นเช่นนี้โดยเด็ดขาดนะครับ

นางสมบัตินามพินิษฐ์ผู้ช่วยผู้มนายการเขตบางขุนเทียน
นำเอกสารหลักฐานการถ่ายแบบอนาจารย์ในที่สาธารณะของนางแบบ
เข้าแจ้งความต่อพันธ์ตำรวจเอกยศวิทิตประพาธรรมรงค์
ผู้กำกับการตำรวจนครบานเทียนทะเลให้ดำเนินคดีกับนางแบบและทีมงาน
ถ่ายภาพอนาจารย์ในพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งถือว่าเป็นที่สาธารณะนะครับ
นางสมบัติบอกว่าจุดที่นางแบบรายนี้ถ่ายภาพ
เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
ใช้เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ไปศึกษาร่างกายซะแล้วนะครับ
ถือว่าอยู่ระหว่างปิดปรับปรุงทางเท้าแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม
เตรียมรับนักท่องเที่ยวมาแล้วประมาณ สองถึงสาม เดือน
โดยสำนักงานเขตมีการติดป้ายติดประกาศไว้
ห้ามเข้าพื้นที่อย่างชัดเจน
ขณะเดียวกันยอมรับว่าประชาชนและนักท่องเที่ยว
ก็ยังสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวชมได้
ทั้งทางเรือทางจักรยานและการเดินเท้า
ส่วนการถ่ายแบบในลักษณะนี้ทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสีย
จึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับนางแบบและทีมงานนะครับ
ด้านของภูมิกับการตำรวจนครบานเทียนทะเล
ก็บอกว่าได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
สืบสวนหาบุคคลในภาพ

เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนนางแบบคนไหนนะครับ
บอกว่าต้องทำการสืบสวนหาบุคคล

ต้องทราบวัตถุประสงค์อีกไหม?

แจ้งข้อหาฐานกระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะ

ก็ทราบว่าก่อนที่จะมีการถ่ายแบบชุดดังกล่าว
มีทีมงานมาดูสถานที่ สองถึงสาม คน
จากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์จึงมีการถ่ายแบบ

ซึ่งตำรวจจะเร่งสอบพยานรวบรวมพยาน

ไม่รู้แหละว่าถ่ายแบบมานานหรือยัง

เพิ่งจะถ่ายแบบกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยไป
แต่ว่ามันมีการโพสต์ออกมาในโลกโซเชียล

มีประมาณนี่ถามเหมือนกับผมดู

ไม่ ผมก็ว่ากันไปตามข่าวนี่แหละ

มีหลายท่าด้วยในการโพสต์ท่าของนางแบบเห็นแล้วก็ อันนี้ยัง

กินนารีบินเรียบร้อยแต่บางภาพนี้ก็ไม่เรียบร้อยนะฮะ
คือพูดตรงอันนี้เขาเรียกภาพอาณาจารย์

ครับแล้วก็แม้ว่าจะพยายามแต่งตัวแต่งอะไรต่างแต่ไม่มีการหลบมุมไม่มีการซ่อนเลย
คือถ่ายแบบนี้เนี่ยมันมันไร้ซึ่งยางอายอะ
ในศัพท์ของวงการศิลปะเรียกมันเป็นศิลปะ

แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ออกมาขอบคุณชาวบ้านที่เป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็อยู่ห่างไกลจากพื้นที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
เพราะฉะนั้นเราประชาชนทุกคนนี่แหละค่ะต้องร่วมกันเป็นหูเป็นตา
เรื่องแบบนี้เรายินดีเป็นหูเป็นตาให้ฮะ